ข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะคะสำหรับการสูญเสียพี่โรเบิร์ตสายควัน
นักแสดงตลกชื่อดังซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านพี่บอลเชิญยิ้มและภรรยาของพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ
ก็ได้จัดพิธีรดน้ำศพขึ้นที่วัดสุทธิสะอาดย่านนิมิตรใหม่
และถึงแม้ว่าฝนจะตกทั้งวันแต่คนบันเทิงก็มาร่วมไว้อาลัยกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ
ทั้งเป็ดเชิญยิ้มหม่ำจกมกถั่วแระเชิญยิ้มฝนธนสุนทรจ๊ะอาสยามชูศรีเชิญยิ้มและอีกมากมาย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะพี่แจ๋วภรรยาของพี่โรเบิร์ตก็ร้องไห้จนเป็นลมหลายต่อหลายครั้ง
แจ๋วบอกว่าไม่คิดว่าสามีจะจากไปเร็วขนาดนี้
เช้าวันที่เสียหมอโทรมาแจ้งว่าพี่โรเบิร์ตอาการหนักน้ำท่วมปอด
พอทุ่มเสร็จหมอตามกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง

ก็ช่วยกันปั๊มจนสี่สิบนาทีผ่านไป
เลยตัดสินใจรีบโทรตามให้พี่บอลมาที่โรงพยาบาล
สิ่งสุดท้ายที่พี่โรเบิร์ตสั่งเสียเอาไว้ก่อนตายก็คือ
ช่วยดูแลพี่จิ๋วภรรยาของพี่เบิร์ตด้วย
ส่วนลางบอกเหตุที่ชวนขนหัวลุก
พี่บอลเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา

พี่โรเบิร์ตมาหาหนูให้ทำบุญให้พี่เบิร์ตเยอะด้วย
ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิมอิมอิม อิมอิมโทรมาหาผม พี่ พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ถามอิมมีอะไร เมื่อวันที่แปด พี่เบิร์ดมาหาหนู
หนูหนูบอกพี่มาหาหนูทำไม

พี่จะไปไหนไม่ได้พี่ห้ามไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้

ก็อย่างที่บอกกันไว้ครับว่า

ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันครับ

ภายใต้ความสูญเสียเราก็ได้เห็นน้ำใจ

จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเจ็ดวัน

วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายน

แล้วก็จะมีการจัดโชว์การแสดงจากเพื่อนตลก
หน้าศพพี่โรเบิร์ตอีกด้วยนะคะ

และลูกของพี่โรเบิร์ตมาณโอกาสนี้ด้วย

แจ๋วนะคะภรรยาของพี่โรเบิร์ตนั่นเองนะ